ทุกผู้ชมครับวันนี้วันที่เก้าแล้วนะฮะ
กับการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของเสียแป้งนาโนต

เป็นนักโทษในคดีสำคัญคดีอุกชะกัน

แหกโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชออกไป
ความจริงก็ก่อเหตุเอาไว้ที่พัทธลุง

แต่ว่าไปทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล
เขาก็ส่งมาแดนความมั่นคงสูงที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
ก็คือไม่อยากให้อยู่ในพื้นที่ที่เหมือนกับคุ้นเคยคุ้นชินอยู่แล้วเนาะ
ก็อย่างที่ทราบตามข่าวกันมาตลอด
เขาก็หาเรื่องจนออกมาโรงพยาบาลจน
ได้อะใช่ไหมแล้วก็หนีไปนะฮะก็ลูกน้องที่มาช่งมาช่วยก็มีอยู่
หลายคนนะฮะก็ทยอยถูกจับถูกจับไปนะไล่ไปวันละคนสองคน
นะฮะจนตอนนี้เนี่ยเหลือแต่เสียแป้ง อีกคนนึงที่ยังไม่เจอ อืมกับไอ้หนอน
ใช่ไหม ล่าสุดจับได้แล้วนะหนอน เนี่ย ใช่ค่ะในหนอน อ๋อ จับได้แล้วเหรอคะ
หนอนก็จับได้แล้ว หนอนนี่คนขับซีวิกสีดำที่ รับเสียแป้งออกจากโรงพยาบาลเลยอะ
อ่าเท่ากับว่ากระบงกระบะคนไปรับจากโรงพยาบาล
คนเอากุญแจมาให้คนมาเฝ้าไข้คนจ้างคนเฝ้าไข้
คนขับรถมาเป็นขบงขบวนเลยนี่ได้ตัวหมดแล้ว ครบหมดแล้ว
คือตอนที่ เสียแป้งนาโนตที่หนีออกไปตอนแรกเลยแล้วเป็นข่าวเนี่ย
คุณอรัชพร มีรายงานว่า เสียแป้งเนี่ย ค่ะ
ถึงขั้นตั้งใจจะแหกคุกออกมาให้ได้หนีออกมาให้ได้เนี่ย
เพื่อจะมาล้างแค้นคนที่ทำให้เขาต้องติดคุก
อ่า มี กระแส ข่าวแบบนั้น อ่า เพราะ ว่าเขา เนี่ย
คือตอนที่โอ้โหมีคดีแบบยาวเป็นหางว่าวเลยใช่ไหม
ก็ติดทีก็ออกมาก็เกษียณนะคะ
อันนี้แค่คดีหนึ่งนะ อันนี้คดีหนึ่งคือคดีปล้นทรัพย์

ไม่รวมพวกพยายามฆ่าคดีฆ่า คดีฆ่าเจ้าหน้าที่ด้วย
เต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วตอนที่ก่อเหตุเอาไว้ในคดีตรงเนี้ย
เขาก็ไปตามอายัดทรัพย์สินได้ที่ยักย้ายถ่ายเทไปเนี่ยได้ร้อยกว่าล้าน
ค่ะ แล้วมีรายงานว่าเสียแป้งพอติดคุกนี่โมโหมาก
ต้องการจะออกมาให้ได้เพื่อจะมาเอาคืนคนที่ทำให้เขาต้องติดคุก
เตรียมจะเล่นการเมืองท้องถิ่นด้วยนะ จะลงสมัครสอจอด้วยนะ อ่าใช่
ใช่ค่ะ อ่าทุกผู้ชมครับ วันนี้มันมีเรื่องที่น่ากลัวขึ้นไปอีกนะฮะ
นั่น คือ ในช่วง เวลาที่เสียแป้งยังจับไม่ได้เนี่ย มีอัยการท่านหนึ่ง ค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจที่จังหวัดสงขลา บอกได้เจอจดหมายข่มขู่ขู่ฆ่า
จากบุคคลปริศนา โดยอ้างว่าเป็นลูกน้องของเสียแป้ง อ่านี่ฮะ
เดี๋ยวทุกผู้ชมรอดูนะฮะพนักงานสอบสวนสพเมืองสงขลานะฮะ
วันนี้นะฮะ ที่สพเมืองสงขลานะครับ
ซึ่งท่านรักษาการในตำแหน่งอายการจังหวัดคดีสารแขวงสงขลา
นำหลักฐานที่เป็นจดหมายคมขู่จากบุคคลปริศนา
ที่อ้างว่าเป็นลูกน้องเสียแป้งนาโนตมาแจ้งความ อายการท่านนี้บอกว่า
เมื่อวานนี้ครับสามสิบตุลาคม ท่านไปทำงาน ที่สำนักงานอัยการจังหวัดสงขลา
ก็ไปทำงานตามปกติตอนเก้าโมงเช้า
เจ้าหน้าที่ธุรการสำนักงานอายการเนี่ยก็มาแจ้งกับท่านว่ามีใครก็ไม่รู้
พับเป็น สี่เหลี่ยม แล้วก็เย็บด้วยแม็กเย็บกระดาษเขียนจ่าหน้าซองว่า
เรียนอายการ โดยเรียกเป็นชื่อเล่นนะฮะ แล้วก็ลง
ท่านก็ รับมาแล้วก็เปิดดูนะฮะ เมื่อพบว่าจดหมายที่ระบุเป็นชื่อ
ของท่านเนี่ยนะฮะท่านก็เปิดดูนะทีนี้ข้อความที่เขียนเอาไว้
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เขียนระบุว่าแบบนี้นะฮะที่ท่านอัยการ
ไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะนี่บอกมึงเอาเงินที่มึงได้มา
เนี่ยคืนพี่แป้งด้วย มึงเป็นพวกเดียวกับไอ้บอยพวกมึงหัก
หลังทีมงานกูมึงรู้อยู่แก่ใจระวังตัวไว้ได้เลยคนพัท
เบนส์ขาวครอบครัวด้วยกูจะยิงให้แว่นเนี่ยทะลุตาเลย แล้ว
ลงท้ายด้วยการวาดรูปปืนเอาไว้นะฮะเป็นปืนสั้นแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เขียนคำว่าตาย โอ้โหเป็นเราเรากลัวไหมเนี่ย กลัวสิ
นี่มันคือการขู่ฆ่าหรือเปล่า นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ ข้อความ
จากจดหมายตรงนี้ท่านอายการท่านบอกรู้สึกถึงความไม่ปลอด
ภัยเลยนะฮะเนื่องจากในขณะนี้ตำรวจยังจับตัวเสียแป้งไม่
ได้ แล้วก่อนหน้านี้มันก็เคยมีข่าวใช่ไหมว่าเสียแป้งเนี่ย
ที่หนีเจ้าหน้าที่ออกมาเนี่ยแหกโรงพยาบาลออกมาเนี่ยต้องการมา
แก้แค้น เจ้าหน้าที่รัฐที่เคยรับราชการในจังหวัดพัทธลุงที่
ทำให้เขาต้องติดคุกท่านอัยการบอกท่านเพิ่งย้ายมาจากสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพัทลุง
มาทำงานที่จังหวัดสงขลาเมื่อหนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
แม้จะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคดีของเสียแป้งแต่มันก็หวาดกลัว
ก็เลยมาแจ้งความร้องทุกข์เพื่อให้สืบสวนหาตัวคนทำผิดคนที่ส่งจดหมายนี้มา
โอ้โหแล้วตอนนี้เนี่ยหมายจับนี่ยังอยู่นะฮะรางวัลนำจับนี่ก็หนึ่งล้านบาทแล้วนะ
จากตอนแรกหนึ่งแสนใช่ไหมค่ะนี่เพิ่มเป็นหนึ่งล้านแล้วนะฮะ
เผื่อใครพบเห็นเบาะแสนะฮะหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีวันนี้นะครับตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ
อ่าที่น้องมิ้นบอกว่าจับได้ครบหรือยังอืม
ที่ร่วมกันพาตัวเสียแป้งหลบหนีนะครับ ไปจับได้ที่ห้องพักแห่งหนึ่งในตำบล
อนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ก็ไปเจอพร้อมกับเมียเขาด้วยนะ
แล้วก็นี่เมียนี่อุ้มลูกอยู่อายุแค่สามเดือนเอง อ่านี่ ค่ะ
ชุดหนุมานของกองปราบปรามนะฮะ โดยตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ
ของบิ๊กกล้องใช่ไหมสอบสวนกลางค่ะนี่นะฮะจากนั้นก็นำตัวไปส่งพนักงานสอบสวน
สพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเพื่อให้ดำเนินคดีต่อ
คือในหนอนเนี่ยจากการสอบสวนเบื้องต้น เขาบอกว่า
เขาขับรถเก๋งซีวิกสีดำพาเสียแป้งหลบหนีจริง
บอกแค่นี้เองแล้วไม่บอกต่อแล้ว เพราะใครนะที่บอก
โอ๊ยมั่วสื่อนี้ลงข่าวมั่วว่าเสียแป้งไปรถกระบะ
บิ๊กบิ๊ก บิ๊กบอกสื่อมั่วนี่ เสียแป้งเนี่ยไปรถเก๋งสีดำ
นี่นายหนอนบอกใช่ผมขับรถเก๋งสีดำ
พาเสียแป้งหลบหนีจริง แต่ไม่ยอมบอกรายละเอียดว่าพาไปทิ้งที่ไหน
พาไปซ่อนที่ไหนอะไรยังไงค่ะยืนยันว่าเขาไม่ใช่ลูกน้องคนสนิทของเสียแป้ง
ไม่ได้รับเงินค่าจ้างจากเสียแป้งด้วยเงินที่โอนเข้ามาในบัญชีเขาหลังเกิดเหตุเนี่ย
เขาเป็นคนนำเงินเข้าบัญชีด้วยตัวเองกับเมียเขา
เป็นเงินค่าจ้างจากการทำงานไม่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเสียแป้ง
หลังก่อเหตุเขาให้โจ๊กที่เป็นเพื่อนสนิทพาหนีมาอยู่รัชบุรีตั้งแต่ยี่สิบแปดตุลาคม
เนื่องจากโจ๊กแล้วก็แฟนของโจ๊กเคยทำงานอยู่ที่ตลาดศรีเมืองราชบุรี
แล้ววันนี้ก็มาถูกจับกลุ่มตัว
หนอนหนอนหนอนเขาว่าเราเป็นลูกน้องคนสนิทของเสียแป้งจริงไหม
นี่นะฮะแม่แล้วไม่สนิทกับเสียแป้งเหรอ ไม่ได้เงินค่าจ้างด้วย นั่นสิคะ
นั่นน่ะสิคะ ไม่ใช่ลูกน้องคนสนิท แล้วขับรถไปรับเขายังไง
เออคือบังบังเอิญเหรอมีมีน้ำใจเฉยเฉยเหรอคะ แล้วยังไงพอเสียแป้งลงแล้วก็
โชคดีนะแป้งอย่างนี้เหรอ บ๊ายบายอย่างนี้เหรอคะ ไม่แน่ใจจริง
ก็ธรรมดานะฮะก็เดี๋ยวก็ต้องสอบสวนขยายผลต่อนะก็ต้องเค้นสอบกันต่อ
เป็นรถกระบะของในหนอนเขาเองนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีของเสียแป้งนะฮะ
แม่นี่เขาใช้สีขาวสี่ประตูเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ย
ยากเชียวนี่ถ้าไม่ดูล้อแม็กซดูไม่รู้จริงนะคะ
แต่อันนี้ดูโหลดเตี้ยหน่อยนะแต่ตำรวจก็ยึดเอาไว้ก่อน
ทีนี้ในโจ๊กเนี่ยนะฮะเดี๋ยวตำรวจบอกก็ต้องพิจารณา
ในการที่จะแจ้งข้อหาด้วยนะฮะว่าเข้าข่ายในการพาผู้ต้องหาหลบหนีหรือเปล่า
เพราะหนอนบอกโจ๊กพาผมมาอยู่ราชบุรีใช่ไหม

ตอนนี้บุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
ในคดีเสียแป้งนาโนต เท่ากับว่าเหลือเสียแป้งนาโนตคนเดียว
ที่ยังหาไม่เจอเลยไม่รู้หายไปไหนนะฮะตอนนี้
รางวัลนำจับตอนนี้หนึ่งล้านบาทนะครับ
แต่ที่น่าห่วงก็คือมันมีจดหมายข่มขู่ขู่ฆ่าไปยังท่านอายการ